มองดาวใส ผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า
ว คืนนี้มีหนึ่งคนเหงา ฝากคำกับดาวบอกว่ายังห่วง
ในวันที่นกบินแรมทางโบกปีกขวางอยู่กลางเมืองหลวง
พบความรู้ต่ำกับดวง ติดตามถามทวงหนทางสร้างฝัน
อยู่ห้องเช่ากินข้าวริมทางทำงานรับจ้างได้ตังค์นิดหน่อย
คือความจริงที่ท้าให้ถอยแต่ใจดวงน้อยไม่ยอมไว้วัน
ความฝันและคำสัญญา ก่อนหักใจลาบ้านเราวันนั้น
ความหมายไม่เคยแปรพัน ยังเชื่อสักวันฟ้าคงเข้าข้าง
อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น
กลับจากนายังหอมละมุนกลุ่นดอกราตรีลอยลมข้างทาง
อยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวโดยเดียวดายตากแสงไฟนีออนก็ไม่สาง
ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร
หลับตาฝันถึงภาพบ้านเรายังเห็นยอดพร้าวไว้ในแสงเดือน
ลมหนาวคืนนี้ย้ำเตือน ผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองไกล
เฝ้าฝันถึงวันได้ดี มีงานที่ตามวาดหวังไว้
คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไป ซบอุ่นไอ ดิน
อยู่
บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น
กลับจากนายังหอมละมุนกลุ่น
ดอกราตรีลอยลมข้างทาง
อยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวโดยเดียวได้
ตากแสงไฟนีออนก็ไม่สาง
ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้าง
พรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร
หลับตาฝันถึงภาพบ้านเรา
ยังเห็นยอดพลาวไว้ในแสงเดือน
ลมหนาวคืนนี้ย้ำเตือน
ผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองไกล
เฝ้าฝันถึงวันได้ดี
มีงานที่ตามวาดหวังไว้
คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไป
ซบอุ่นไอดิน
คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไป